เอาเรามาดูเรื่องความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้หลายคนก็ยังคงติดตามกันอยู่
ว่าตกลงแล้วจะได้บทสรุปไหมจะเป็นอย่างไร
แต่ว่าล่าสุดค่ะกรกตเขาเผยแพร่เอกสารข่าวยืนยันนะคะ
บอกว่าเขาพร้อมที่จะดำเนินคดีกับบุคคลที่ใช้ถ้อยคำดูหมินเหยียดหยาม
จนทำให้กรกตได้รับความเสียหายถ้าไปไล่เรียงดูนี่น่าจะเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ในโลกโซเชียลหลายช่องทางเลยนะคะ
ส่วนนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจเองยังคงเดินสายขอบคุณประชาชนอย่างต่อเนื่องนะคะ
บอกว่าไม่หวั่นไหวแล้วก็ไม่ตื่นตระหนกกับการดำเนินคดีที่เกิดขึ้น
นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพัก อนาคตใหม่ค่ะ ไปที่ นครปฐม นะคะ ส่วนคุณธรรมนัสไม่อยู่นะครับเธอ
วันนี้ลงพื้นที่ไปขอบคุณประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
แล้วก็ให้สัมภาษณ์ถึงคดีความต่างที่เกิดขึ้นกับพักอนาคตใหม่ด้วย
เชื่อว่าน่าจะมีความพยายามทำให้แก่นำพักมีคดีความ
แต่ส่วนตัวยังคงมั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองที่จะไม่มีใครเอาผิดได้
ส่วนจะเป็นเรื่องการกลั่นแกล้งหรือไม่เนี่ยขอให้ประชาชนใช้วิจารณญาณในการดูเหตุการณ์ด้วยตัวเองก็แล้วกัน
ซึ่งนี่แหละค่ะคนก็มารอต้อนรับนะให้กำลังใจขอถ่ายรูปกันเยอะเลย
ระหว่างที่นายธนทรและคณะขึ้นรถแห่ขอบคุณที่ตลาดตรีสุขในจังหวัดนครปฐมนะคะ
คือมีคนมารอต้อนรับให้กำลังใจเยอะแต่ก็มีบางกลุ่มเหมือนกันนะคะ
คนที่เขาอาศัยอยู่บริเวณนั้นเขาติดป้ายข้อความเขียนไว้ชัดเจนเลยบอกว่า
อย่าดึงฟ้าต่ำอย่าทำหินแตกอย่าแบ่งแยกแผ่นดินอย่าทำตนเป็นคนหนักแผ่นดิน
ทีนี้พอขบวนเดินทางกลับเจ้าของป้ายข้อความเขาก็แกะกระดาษออกทันที
ทีนี้ค่ะทางคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกตได้มีการเผยแพร่เอกสารข่าวค่ะ
ระบุถึงกรณีที่สื่อสังคมออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์กรกต.
กรกตบอกว่ากรกตจะฟ้องหมินประมาทนะคะ
คนที่เผยแพร่แชร์ข้อความเกี่ยวกับการทำงานของกรกต.
ซึ่งก็บอกว่าการวิพากษ์วิจารณ์ที่มีข้อความในลักษณะดูหมินเหยียดหยาม
ทำให้กรกตถูกเกลียดชังมีความจำเป็นต้องดำเนินคดีกับบุคคลเหล่านั้น

ก็เลยต้องกระทำการดังกล่าวเพื่อให้ดำรงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย

แต่ว่าทีนี้ค่ะคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์เพื่อไทย
ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กพูดถึงการที่กกตออกมาระบุถึงสูตร
ในการคำนวณหาสอสอแบบบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์
ที่กรกตบอกว่ามีเพียงสูตรเดียว
และสูตรนี้น่าจะมีพักการเมืองไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า พัก
ได้จัดสรรที่นั่งในส่วนของสสแบบบัญชีรายชื่อ
คุณหญิงสุดารัฐก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าขอเตือน
และเรียกร้องไปยังกรกต ให้ยึดหลักการ
ไม่ยอมกระทำการใดที่สุ่มเสี่ยงต่อการทำผิดกฎหมายโดยเฉพาะรัฐธรรมนูล
เพื่อสนองความต้องการสืบทอดอำนาจของคนเพียงกลุ่มเดียว
เพราะการเลือกตั้งครั้งนี้คือความหวังของคนทั้งประเทศ
โปรดอย่าทำให้คนไทยทั้งประเทศต้องผิดหวัง
ทีนี้กรกตก็เลยชี้แจงประเด็นนี้แบบนี้นะคะบอกว่า
ยืนยันว่ากรกตไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อตอบสนองต่อนักการเมือง
พักการเมืองกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นการเฉพาะ
กรกตจะยึดถือในความถูกต้องชอบด้วยกฎหมาย
ไม่ทำการใดเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับบุคคล
หรือกลุ่มบุคคลใดโดยเด็ดขาดก็เป็นการโต้กัน
โลกออนไลน์แบบนี้นะคะ
ทนายความด้านสิทธิมนุษยชนและนักเคลื่อนไหวการเมืองนะคะ
ก็มีการจัดกิจกรรมที่อนุสวรีชัยสมรภูมิด้วย
กิจกรรมที่ว่าคือการยืนเฉยค่ะ
แล้วเอาเทปกาวมาปิดปาก
ขอให้ทุกคนเตรียมป้ายข้อความมาเองด้วย
ซึ่งก็จะเป็นการจัดกิจกรรมยืนประท้วงการทำหน้าที่ของกกต.
เป็นเวลาสามสิบนาทีนะคะ ส่วนความเคลื่อนไหวของนายถาวรเสนเนียม
ว่าที่สอสอพักประชาธิปัตย์ที่เมื่อวานนี้ถูกนายชวนหลีกภัย
ประธานสภาที่ปรึกษาพักออกมาตำหนิที่ให้สัมภาษณ์เหมารวมว่า
พรรคประชาธิปัตย์สนับสนุนให้ร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ
แต่จริงแล้วเป็นมติแค่กลุ่มคนกลุ่มเดียวไม่ใช่มติพักเนี่ยนะคะ
ถาวรเองไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดค่ะแต่นำบทสัมภาษณ์ของตัวเองที่ลงในสื่อมวลชน
โพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวย้ำจุดยืนทั้งบทสัมภาษณ์ที่บอกว่า
ทำเพื่อความอยู่รอดของชาติ
กับบทสัมภาษณ์ที่บอกว่าว่าที่สสเขตของพรรคประชาธิปัตย์ส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่า
พรรคควรไปร่วมรัฐบาลกับพลังประชารัฐ เพราะต้องการให้ผลักดันนโยบายนำไปสู่การปฏิบัติ
เพราะหากเป็นฝ่ายค้านจะไม่สามารถดูแลหรือช่วยเหลือประชาชนได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ เรื่องของการเมืองติดตามกันเบาๆ อย่าให้เครียดมากนะ หลาย คนเป็นห่วงเขาบอกว่ามีโพลออกมาบอกว่าการเมืองไทยนี่แหละทำให้คนไทยไม่มีความสุข นะก็ช่วยๆกันนะคะ ค่ะ อืม